ต่อกันที่คุณแม่สุดสตรองอย่างคุณพลอยพลอยพันธ์
หลายต่อหลายคนเห็นเธอคนนี้ออกสื่อทีไร

หลังจากที่ฟังคุณปีเตอร์แถลงข่าวไป

พลอยพลอยพลันต้องเสียน้ำตาให้กับความรักร้าว
ที่มันนานข้ามปีหลังจากสวมบทบาทคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองมาโดยตลอด
รับจากที่สามีคุณปีเตอร์นะคะได้ออกสื่อแถลงข่าวประกาศหย่า
ก็ทำให้เธอได้แบบชัดเจนสักทีอะ
เพราะก่อนหน้านี้ไม่ยอมพูดเธอก็ไม่รู้จะไปในทิศทางไหน
แต่คราวนี้พอพูดแล้วเธอเองก็ยอมรับนะฮะ
บอกว่า คิดตลอดเลยว่าความสัมพันธ์มันจะกลับมาได้
แต่ท้ายที่สุดแล้วพอมันเป็นแบบนี้เธอเองก็ทำใจมาแล้วเหมือนกัน

ก็ถึงโอ้ก็น้ำตาแตกอะ

เธอเองบอกว่าเสียใจนะที่อดีตสามีให้สัมภาษณ์ว่าที่ผ่านมานั้นน่ะ

ทำให้เธอตัดเพาะฝ่ายชายแล้วก็ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อทั้งน้ำตาเป็นครั้งแรกนะคะ
ส่วนเรื่องของการเลี้ยงดูลูกชายทั้งสองคนหลังจากการแยกทาง

แต่ขอให้ปีเตอร์ช่วยจัดการเรื่องเพจสตอเบอรี่ตัวแม่
กล่าวถึงเธอและลูกชายในทางที่เสียหายด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ให้พี่เต้ย คุยกับทนายเขา

แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาเป็นส่วนของพลอยที่พลอยต้องการอะไรนะคะ
แล้วก็ค่อยมาทำสัญญาแล้วก็ไปถึงเซ็นสัญญาหรืออะไรอย่างนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ด้วยความที่มันเป็นครอบครัวแล้วนะคะ
เป็นพ่อแม่แล้วก็มีลูกถึงสองคน
พลอยหวังไว้ในใจลึกมากว่า
ถ้าเผื่อว่ากลับมาเนี่ยก็อาจจะเรื่องความรักพ่อแม่เนี่ย
มันอาจจะยากสำหรับตัวพลอยแล้ว
แต่ว่าสำหรับลูกเนี่ยเขาควรที่จะต้องมีพ่อ
ตอนนี้ก็เหมือนมีอันหนึ่งที่พยายามอยากจะให้มันเป็นไปได้
ก็คือเรื่องให้พี่เต้ยเนี่ยฟ้องร้องคนทำเพจสตอเบอรี่ตัวแม่
แล้วก็น้องผู้ชายที่เพิ่งมาคอมเมนต์ว่าพูม่าว่า
น่าเป็นเด็กลาวแล้วก็ไปคุยมาจากถังขยะหรือเปล่า
อันนี้คือรู้รู้ตัวคนทำแล้ว ส่วน ทางเพจสตรอเบอรี่เนี่ยพี่เตอร์ทราบตัวคนทำนะคะ
พลอยก็อยากจะให้พี่เตอร์เนี่ยออกมาทำตรงนี้เพื่อลูก
เรื่องการเงินเนี่ยพลอยอยู่ตัวของพลอยมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเผื่อว่าทำงานหนักกว่านี้ก็ การงานการเงินก็จะมั่นคง
แล้วก็เรื่องอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าดูแลลูกได้
เรื่องที่ ที่บอกบอกว่ารู้จักกันไม่ดีพออันนี้พลอยฟังแล้วพลอยค่อนข้างจะเสียใจพอสมควร
ถ้าเผื่อเขาฟังหรือว่าเขาอ่านเนี่ยก็อยากจะบอกว่าพลอยก็ยังเป็นคนเดิมที่ที่คอยดูแลเขาตอนที่ ตอนที่ไปเที่ยวเรือด้วยกันก็ยัง
ก็ยังดูแลเขามาตลอดแล้วก็ยังแบบเป็นห่วงเขานะคะ
ถ้าเผื่อว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ยังถือว่าเขาเป็นพ่อของลูก
ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจนะครับเพราะว่าคือเราก็รู้จักกันดีพอที่ว่าเราจะยอมแต่งงานยอมมีลูกด้วยกัน
เพราะฉะนั้นมันถ้าเผื่อว่าถามว่าไม่รู้จักกันไม่ดีพอเนี่ยมันคือคงไม่ถึงจุดกับว่าที่จะมีลูกหรือว่ายอมตัดสินใจแต่งงาน
ฟังสัมภาษณ์แล้วถอดหายใจยาวเลยเอาจริง
จะว่าสงสารก็สงสารแต่แบบเออเราก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังสุดๆในครอบครัวเขาเป็นยังไงแต่ยังไงก็ส่งกำลังใจให้แล้วกัน
ส่วนคนที่คิดไม่ดีกับเรื่องราวของลูกๆของคุณพลอยนะคะเขาบอกว่าน้องภูม่าเนี่ยไม่ใช่ลูกคุณปีเตอร์มีการไปเม้นต์กันแบบนี้เลย
เนี่ยสิ่งที่ไม่โอ เคที่สุด เลยนะ คือการที่ชาวเน็ตไปเม้นลูกของดาราหลายคน โดน เออ ไม่โอเคเลย ใช่ ใช่
หลายคนโดนเด็กเขายังเป็นเด็กเขาไร้เดียงสา ดาราก็ส่วนหนึ่งคือดาราเป็นคนในสังคมเป็นคน สาธารณะอันนี้คุณเม้นคุณอะไรดาราเขาทำใจได้ ใช่ อืม ใช่
แต่ไปเม้นลูกเขาไปว่าลูกเขาไปว่าเด็กเนี่ยมันไม่โอเค

เป็นกำลังใจให้สาวพลอยพลอยพันธ์เดินหน้าต่อไปให้มีงานจ้างให้เธอเยอะแล้วกันเนาะจะได้ไปเลี้ยงน้องพูม่าน้องแพนเตอร์กันได้ค่ะ